เหมือนอาตุ๊กเดือนเต็มแล้วก็คุณลินดาค้าทันเจริญค่ะ
คุณลินดาคะทันเจริญเพื่อนรักคนนี้ค่ะจากไปครบหนึ่งร้อยวันแล้วค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาอาตุ๊กเดือนเต็มค่ะ

เดินทางไปที่วัดคลองครุเขตคณะยาวกรุงเทพ
เพื่อทำพิธีนะคะทำบุญครบรอบหนึ่งร้อยวัน
ให้กับเพื่อนรักลินดาค้าทันเจริญ
ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้อาตุ๊กเนี่ย
เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนรักและเป็นเพื่อนแท้ของอาลินดาเลยนะคะ
คอยดูแลกันมาตลอดทั้งตอนล้มป่วย
จนกระทั่งคุณอาลินดานั้นจากไป
อาตุ๊กก็เป็นธุระช่วยจัดการดูแลทุกอย่าง

วันที่เพื่อนรักจากไปนานกว่า สาม เดือนค่ะ
สำหรับคุณอารินดานั้นประสบอุบัติเหตุ
หกล้มในห้องน้ำเส้นเลือดในสมองแตก
เป็นอำมพฤกษ์หลายปีนะคะ
แล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยค่ะ
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ

ก่อนจะย้ายมารักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬา
แล้วก็จากไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
ในวัย หกสิบหก ปีค่ะ
นะคะ ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียนะ อืมค่ะอืมนะคะ